สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่
สด ใหม่

คือผมไม่ได้ไปดูแลผิวหน้าหนังหน้าผมเลยเนี่ย

เออไม่เป็นไรเดี๋ยวมีรู้จักอีกหมอ
หมอรัชพลหมอรัฐรัฐภูมิ
คือตอนนี้ หมอรัชภูมินี่หมอประจำตัวผมเลย หมอนุ่มเนี่ยเนี่ย

ไม่มี ปัญหาเพราะ ว่าเรา ได้ไม่เป็นไรมันก็คือเป็นเรื่องที่เราไปทำ
เราคุ้นเคยหมอหนุ่มเขาได้ยินเขาเดี๋ยวจะได้แบบ
ไปด้วย Welcome.

เดี๋ยวค่ะพี่ตึงคนละครึ่งไม่ได้นะคะพี่ค่ะ

สำหรับผลสลากกินแบ่งรัฐบาล

เลขที่ออกรางวัลที่หนึ่งนะครับ

เลขท้ายสามตัวครับ

สองหกสี่ นี่นะฮะสำหรับ
ข้างล่างครับ อ๋อลอง เราเลขท้ายสองตัวไหมคะ

ไม่พอดีขอโทษไม่ผมไปอ่านทางนี้
คุณผู้ชมมันอยู่ข้างล่าง

งั้นผมพูดใหม่เลขท้ายสองตัวที่เขาเขียนไว้ข้างล่าง
จ้ะ เลยเรียกว่าล่าง สองสี่ เออผมก็อ่านแบบสั้นๆ เร็วๆไม่ใช่ การแสดงหรอกมันต้องบวกกับการล่อนด้วย

งวดที่แล้วสองสองงั้นงวดหน้าก็สองหก
ส่วนส่วนอะไรอะที่หนึ่ง
ที่อยู่บรรทัศน์บน ที่อยู่บรรทัดบนอย่าพูดได้ไหมเศร้าอยู่เนี่ย

ก็ยินดีด้วย สำหรับใครที่ไม่ถูก ค่ะ สู้
ต่อไป นักรบย่อมมีบาดแผลเสมอ
เป็นคนที่คนขับรถของพี่ม้าถูกตลอดเวลา
ถูกไปด้วยหรือเปล่า

สำหรับแฟนรายการนะครับ
ก็สามารถที่จะส่งไลน์เข้ามาได้นะฮะ
เป็นไลน์ของทางไทยรัฐเนี่ยนะฮะไทยรัฐทีวีเป็นไมค์ไทยรัฐนะครับ
เข้ามาก็ได้ก็ฝากแฮชแท็กถึงข่าวใส่ไข่หน่อยหรือว่าในเพจนะครับของทางแฟนเพจข่าวใส่ไข่ก็สามารถที่จะพูดคุยกันเข้ามาได้นะครับก็ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนข้อมูลแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะฮะ
ใครไม่ถูกงวดนี้เราจะปลอบใจ
อยากจะบอกรักใครอยากจะบอกเกลียดใครก็บอกเข้ามา
ตอนนี้ท่านที่แบบว่ากินข้าวกับอะไร
แล้วดูรายการเราอยู่หายไปเนอะท่านผู้นั้น

แต่ว่าเยอรมันอังกฤษนี่ดูตลอดส่งมาด้วยด้วยนะ

เอาละครับไปข่าวเรื่องแรกวันนี้นะฮะ
แม่พิตตี้ออยนะครับก็เสียใจร้องไห้นะครับ
เตรียมเปิดสู่สารขุดศพลูกขึ้นมานะครับ
ก็วอนช่วยตามจับคนร้ายมาลงโทษให้ได้นะครับ
จากกรณีที่มีหญิงสาวหน้าตาดีนะฮะ
ชื่อว่าออยหายตัวไปนะครับ
เป็นเวลานานประมาณตั้งแต่ปีห้าเจ็ดนะคุณผู้ชมครับ
ซึ่งถูกจับไปก่อนหน้านี้นะครับ
โดยครอบครัวของนางสาวยุภาศรีเดชหรือว่าออยโคโยตี้สาวสวยวัย ยี่สิบสาม ปีครับ
ได้แจ้งความคนหายไว้กับทางมูลนิธิกระจกเงา
ไปตรงกับศพหญิงสาวนิรนามคนหนึ่ง
ที่ถูกฆาตกรรมทิ้งศพไว้ข้างถนนนะครับ
ที่จังหวัดชนบุรีตั้งแต่เดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ

นางเกษรเทียนโสภาอายุหกสิบปี
เป็นคุณแม่ของคุณออยนี่แหละครับ
เดินทางมาติดต่อทำเอกสารรับรองการเสียชีวิต
เพื่อทำใบมรณบัตรแล้วก็เอกสารอนุญาตขุดศพนะฮะ
ที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ

ฝังเอาไว้ในสุสานไตรคุณธรรมนะครับ

ครอบครัวเตรียมนำศพกลับไปบำเพ็ญกุศลนะครับ

โดยมีพลตรวจตรีไตรรงผิวพันธ์นะครับ
ท่านเป็นผู้บังคับการกองทะเบียนประวัติอาชญากร
ในฐานะเลขานุการคณะกรรมการบริหารจัดการคนหาย

แล้วก็เจ้าหน้าที่จากมูลนิธิกระจกเงา
คอยอำนวยความสะดวกให้นะครับคุณผู้ชม
ทางด้านนางเกษรนะฮะท่านก็เปิดเผยนะครับ

มาทำงานที่พัทยาได้หลายปีแล้ว
ทุกเดือนนั้นจะส่งเงินกลับบ้านทุกเดือนเลย
น้องออยเนี่ยว่างนะฮะก็จะไปหาคุณแม่

ตนเองเนี่ยให้เพื่อนของออยช่วยออกติดตามให้

แล้วก็เจ้าหน้าที่จากมูลนิธิกระจกเงา

หลังจากนี้ครับตนเองจะนำร่างของน้องออยนั้น

แล้วก็อยากให้ทางเจ้าหน้าที่จับกลุ่มคนร้าย

มีการนำเสนอข่าวไปนะครับว่า

มีศพของผู้หญิงคนนึงเนี่ยนะฮะ

ตอนนั้นไม่มีญาติหาญาติไม่เจอนะครับ
ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็เลยมีการนำไป

เพราะว่าไม่มีเพราะไม่มีญาติเนี่ยนะเป็นศพไร้ญาติที่บอกไป

ปรากฏว่าไปตรงนะฮะ

แต่ตอนนั้นหาญาติไม่เจอนะฮะเรื่องก็เลยเงียบหายไป

ตั้งแต่ปีห้าเจ็ดครับจนสุดท้ายเนี่ย
ยืนยันชัดเจนว่าศพที่เจอเนี่ยก็คือออย
มีการไปแจ้งความขยายผลกันปรากฏล่าสุดผลมันออกมา
เพราะฉะนั้นตำรวจกำลังตามล่าตัวอยู่นะฮะ
สำหรับคนที่ฆ่าออยนะครับ
ก็เลยโอ้โหนานนั่น
อ่าเดี๋ยวต้องไปตามดูกันต่อไปนะฮะเรื่องนี้นะครับ
ส่วนเรื่องที่มีผู้ประท้วงในอเมริกา
เกี่ยวกับกรณีของจอร์สฟลอยด์นะฮะ
ฟรอยด์ที่โดนตำรวจปราบแล้วก็อัดเอาเข่าเข่าใช่ไหม

ตอนนี้เกิดการประท้วงทั่วสหรัฐอเมริกานะฮะ
ไปถึงแบบคือประกาศภาวะฉุกเฉินยี่สิบรัฐแล้วอะ
คือสื่อต่างประเทศก็รายงานว่าหน่วยอารักขาเนี่ย
ช่วงนี้นะฮะที่เขา ทำไปทั่วเลยเนี่ย
หน่วยต่างประเทศหน่วยอารักษาได้นำตัว
ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐนะฮะ
เข้าไปยังหลุมหลบภัยภายในธรรมเนียบขาว

หลังจากกลุ่มผู้ประท้วงหลายร้อยคนรวมตัวกัน

และพยายามทำลายแผงกั้นของเจ้าหน้าที่ตำรวจ

ทรัมป์ใช้เวลาอยู่ในหลุมหลบภัยเป็นเวลาเกือบหนึ่งชั่วโมง

ได้รับการออกแบบเพื่อใช้ในสถานการณ์ฉุกเฉิน
เช่นการโจมตีจากผู้ก่อการร้าย

สะท้อนให้เห็นถึงสถานการณ์ที่ตึงเครียด

สามารถได้ยินเข้าไปถึงธรรมเนียบขาว

ขณะที่หน่วยอารักษาและเจ้าหน้าที่ฝ่ายกฎหมาย
พยายามควบคุมการประท้วงไม่ให้บานปลาย
ทั้งนี้เหตุการณ์ประท้วงทั่วสหรัฐอเมริกานั้น

ชายผิวสีที่ถูกตำรวจล็อกคอจนขาดอากาศหายใจและเสียชีวิตในขณะจับกุม
โดยการประท้วงได้บานปลายไปจนถึงไปจากเนี่ยนะฮะต้นเหตุคือที่มินนิอาโพลิสที่มินนิโซตา
ไปยังประเทศต่างๆทั่วโลกส่งผลให้หลายเมืองต้องประกาศเคอร์ฟิว
และขอให้ทหารเข้ามาควบคุมสถานการณ์ความไม่สงบนี้
เยอรมันมีผู้ประท้วงด้วยไปประท้วงที่สถานทูตสหรัฐที่เบอร์ลิน
แล้วก็ชูป้ายเรียกร้องความเป็นธรรมนะอังกฤษและในอังกฤษประชาชนก็ไปชุมนุมเหมือนกัน
เพื่อประท้วงและแสดงจุดยืนในการสนับสนุนการประท้วงในสหรัฐ
ก็คือถ้าไม่มีความยุติธรรมก็ไม่มีความสงบ
ที่ตอลอนโตเม็กซิโกประชาชนก็วางภาพวาดและดอกไม้ใกล้กับสถานทูตสหรัฐ
ในต่างประเทศเนี่ยนะก็จะไปประท้วงที่สถานทูตสหรัฐ
แม้แต่ในอิสราเอลที่เยรูซาเล็มนะฮะก็ประท้วงที่สถานทูตสหรัฐเหมือนกัน
เป็นการเรียกร้องความยุติธรรมให้กับจอร์จฟลอยด์ก็เพราะว่าตอนนี้มันเห็นเร็วนะพี่
เกิดขึ้นปุ๊บรู้ทั่วโลกเลย ถึงการถึงถึงที่ตำรวจกระทำรุนแรงกับจอร์จฟลอยด์เนี่ยนะฮะ
เป็นสถานสถานศักดิ์สิทธิ์ของพี่ม้าเนี่ยนะคะ
ก็โดนทำลาย แล้วก็ ขโมยออกไป ไม่ฉันไม่เข้าใจ ว่าทำไมต้องไป
ก็เนื่องจากที่ว่าทางตำรวจเองเนี่ยเขาไปตรวจตอนแรก
เขากล่าวหาว่าทางจอร์จฟลอยด์เนี่ยนะฮะมีธนบัตรปลอม
นะครับเขาก็เลยมีการไป ตรวจค้น นะครับ เนี่ยโอ้ยไม่อยากดูเลยอันนี้น่ากลัว โอ้ my god
ประมาณแปดนาทีกว่า
นาทีกับอีกสี่สิบหกวินาทีแล้วผมจำไม่ผิดประมาณนั้นนะฮะ ค่ะ
แต่ในช่วงสองนาทีเกือบเกือบสามนาทีเนี่ย
ฟลอยเองเขาบอกเลยว่าเขา หายใจไม่ออกแล้ว หายใจ
หลังจากนั้นเนี่ยเขาหลับไปเลยนะฮะ
ตำรวจเองก็ พาเขาขึ้นรถไปปรากฏว่าหลังจากนั้นอาการเขาไม่ตอบสนองนะฮะ
พอกดต่อเนื่องไปเนี่ยเขาหมดสติไปประมาณสักสามนาทีก่อน
ช่วงที่กดแรกสามนาทีหลังจากนั้นก็ยังกดค้างต่อเนื่องจนแปดนาที
จนกระทั่งพาขึ้นรถไปสุดท้ายไม่ตอบสนองเสียชีวิต
นะฮะคืออันนี้คือเป็นภาพก่อนที่จะมีการจับกดนะครับ
ซึ่งก็ยืนยันให้เห็นนะครับว่าเขาไม่ได้ มีการต่อสู้อะไรเลย ไม่ได้ต่อสู้
แล้วก็ถูกใส่กุญแจมือตลอดนะคะ
ทีนี้สุดท้ายแล้วมันพาไปสู่เรื่องราวของการเหยียดสีผิว นะครับ ค่ะ
เพราะว่าทางประชาชนของทางอเมริกันเขาอเมริกาเนี่ยเป็นคนอเมริกัน
เขาก็บอกเลยบอกว่าคนผิวสีเนี่ยเสียชีวิตเพราะว่าการเหยียดผิวเนี่ยหลายต่อหลายคนแล้ว
เขาได้มีการลงชื่อเลยนะฮะไม่รู้กี่คนกี่คนกี่คนโอ้โหเยอะมากนะครับ
แล้วก็บอกว่าทำไมเรื่องนี้มันไม่จบสิ้นสักที
ตำรวจสี่นายนี้นะครับคุณผู้ชมครับถูกถอดออกจากราชการ
แต่ทางประชาชนเองไม่เห็นด้วยนะฮะเพราะจริงๆแล้วควรจะต้องมีการลงโทษนะฮะ มากกว่านั้น
เรื่องของความผิดในการที่ทำให้บุคคลคนหนึ่งก็เสียชีวิต
ไม่จริงไม่ไม่ควรจะทำแบบนั้น ซึ่งทางนายกเทศมนตรีของทางรัฐที่เขาอยู่ก็คือ
แต่ประชาชนก็ไม่ยอมรับ นะฮะ ไม่ ยอมรับ หลังจาก นั้นก็เริ่มเป็นประเด็นข่าวขึ้นมาไม่พอเหมือน ไม่พออืม ต้องให้ถึงตรง
ว่ามีประชาชนเนี่ยออกมานะฮะแล้วก็มีการประท้วงรุนแรง
เผาเยอะมากเผารถที่ไม่ได้เป็นรถตำรวจด้วยนะ
เพราะก่อนหน้านี้ก็จะมีประเด็นที่ว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งเป็นผิวขาวเนี่ยแหละฮะ
ออกมาแล้วก็ดึงคอสุนัขลากคอสุนัขของตัวเธอเองเนี่ยคุณผู้ชม
จริงแล้วบังเอิญว่าผู้ชายคนนั้นเขาถ่ายคลิปไว้ได้
เห็นภาพว่าผู้หญิงคนนี้เป็นคนดึงคอหมาตัวเอง
มันเหมือนกับเป็นการไปกล่าวหาคนผิวสี

ต่อเนื่องกันไม่นานมันก็ต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่อง
บริเวณตรงนั้นน่ะในในเซ็นทรัลพาร์คเขาเวลาเอาสุนัขเข้าไปเนี่ย
ต้องต้องใส่ที่จูงหมา เขาเขียนเอาไว้เลยว่าต้องเป็นที่จูงหมา อืม
แต่ผู้หญิงคนนี้เขาเขาเอาที่จูงหมาออกไงอืม

คนดำเนี่ยเขาก็เลยเห็นเขาก็บอกว่าเธอต้องอย่าเอาที่
ไม่ได้ เขาไม่ทำอะไรเลย อันนี้ไม่ได้ อะไร เขาไม่ได้ทำอะไร
ผู้หญิงนะทำไมก็เถียงบอกว่าฉันจะทำงี้ได้ยังไง
แล้วก็ดึงคอหมาให้ได้ยินเสียงหมาแล้วก็โทรแจ้งตำรวจ
แต่ว่าคนสีผิวเขาก็ถ่ายคลิปเอาไว้
ก็มีคนดังของสหรัฐที่คนในวงการบันเทิงอะ
ก็ออกมาทวิตเตอร์ทวิตทวิตข้อความที่ไม่เห็นด้วยกับการทำของตำรวจเยอะ
จริงเรื่องสีผิวนี้นะต้องขอบอกเลยว่ามันมีมาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะ
ตั้งแต่ยุคโอ้โหเก็บฝ้ายเป็นธาตุกันมา
เหมือน มันฝังอยู่ในความรู้สึก ต่อให้เปลี่ยนยังไงเปลี่ยนยังไงมันก็
มันก็ไม่ยอมรับกันเลยทีเดียว
ขนาดแบบว่าคนสีผิวบางคนเนี่ยนะ
เขาก็เรียนหนังสือดีนะฮะ
แล้วก็มาอยู่แถวบริเวณบ้านที่แบบว่าเป็นคนผิวขาวมีเงินอย่างนี้
แล้วเดินกลับบ้านเนี่ยก็โดนจับ
หาว่าเธอมาทำอะไรแถวนี้

นี่ที่คนมีฉันบอกบ้านฉันอยู่ที่นี่
พอเขาเรียนปริญญาโทนะ
แล้วเขาก็เดินไปเพื่อที่จะแบบว่าไปธุระนู่นนี่

จริงแล้วเรื่องของการเหยียดสีผิวนี่คือ
ไม่ว่าจะเป็นอเมริกาหรือยุโรปเองเนี่ย
แน่นอนว่าเขามีการรณรงค์นะครับ
สิทธิมนุษยชนของคนผิวสีอยู่แล้ว

เขามีการตั้งแบบถึงขั้นว่าบางทีเนี่ยนะฮะ
ปรับไปถึงต้นสังกัดของทีมฟุตบอลทีมนั้นเลยนะฮะ คือค่อนข้างจะรุนแรงทีเดียว อืม
แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยพอมาอยู่ในอเมริกาแล้วเหมือนเรื่องมันไม่จบ
แล้วก็ยังมีถึงแม้ในยุโรปเองก็ยังมีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นอยู่เสมอ
เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ในอเมริกาเลยลุกฮือเลยนะฮะ
เพราะว่ามันมีเรื่องของภาพคลิปวิดีโอที่ออกมาแล้วก็ค่อนข้างจะชัดเจนแล้วมันหมิ่นเหม่ทีเดียวนะฮะ
ในกรณีที่แบบ ตำรวจเองเนี่ย มันชัดมากมันชัดมากนะฮะ มันชัด

แต่การทำลายแล้วเอาข้าวของของร้านตองมานี่เพื่อนอันนี้มั่ว
จริงผมว่ามันน่าจะเป็นคนที่สวมรอย ใช่

แล้วพอหลังจากที่มันมีเหตุการณ์จุดชนวนมาถึงตรงนี้

ก็ไม่มีสตังค์อยู่แล้วจริงคนสีผิวเนี่ยไม่ได้รับการช่วยเหลือมากเท่ากับคนผิวขาว
ในการช่วยเหลือของรัฐบาลนั้นเนี่ยเขาก็จะแบบว่าคือ การเป็นโควิดเนี่ยในอเมริกาเนี่ย
คนสีผิวเนี่ยเป็นมากกว่าคนขาวสามเท่าเลยนะ แล้ว ก็เสีย มากกว่า ที่ติดเชื้อ ที่ ที่ติด เชื้อเหรอ
ใช่แล้วก็ไม่ได้รับการช่วยเหลือ เสียชีวิตด้วยมากกว่า เสียชีวิตด้วยเหรอ
ผลปรากฏหลังจากนั้นเนี่ยพอมีชนวนอันนี้เกิดขึ้นมันก็เลยแบบว่า
ในเมื่อฉันไม่มีเงินกูก็ป้นมันซะเลยมันเนี่ยก็ หลายเรื่องราว น่าสงสาร
มาเรื่องของบ้านเรานะคะเป็นการแถลงข่าวพบผู้ติดเชื้อนะคะรายใหม่อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็คือวันที่หนึ่งมิถุนายนนะคะนายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินโฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า
หรือสบคนะคะแถลงสถานการณ์การระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในประเทศไทย
พบว่ามีผู้ป่วยยืนยันเพิ่มหนึ่งรายผู้แล้วก็ยอดผู้ป่วยยืนยันสะสมนะคะ
กับแปดสิบสอง ราย กลับบ้านไปแล้วเนี่ย สองพันเก้าร้อยหกสิบห้า ราย ไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มนะคะ
ยอดจึงยังอยู่แค่ผู้เสียชีวิตนะคะห้าสิบเจ็ดราย สำหรับผู้ป่วยใหม่เนี่ยนะคะ
เป็นหญิงไทยอายุ สี่สิบสาม ปีนะเดินทางกลับมาจากประเทศรัสเซีย
ตรวจเชื้อครั้งแรกเนี่ยนะคะไม่พบแล้วมาตรวจซ้ำใหม่นะคะ
ในวันที่สามสิบเอ็ดก็พบว่ามีเชื้อ
แต่ว่าไม่มีอาการอะไรเลย รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลจังหวัดชลบุรีค่ะ
ทางด้านนายแพทย์ทวีสิน นะฮะเอ่อ
เปิดเผยถึงเรื่องของการกำหนดวันหยุดทดแทนวันหยุดสงกรานต์นะคะ
ว่าถ้าหากสามารถผ่านเหตุการณ์การระบาดไปได้เนี่ยนะ
เหมือนระยะที่หนึ่งแล้วก็สองเนี่ยก็จะเกิดการผ่อนคลายในระยะต่อไป
ซึ่งการดูแลสุขอนามัยของตนเองนะเป็นสิ่งที่สำคัญ
อย่าลืมนะคะใส่หน้ากากล้างมือก็ค่ะ
ก็จะมีการชดเชยวันหยุดสงกรานต์หรือไม่นั้นก็อาจจะเกิดขึ้นได้
ถ้าเดือนมิถุนายนเนี่ยนะคะในเดือนนี้ผ่านไปด้วยดีกาดไม่ตกนะ
ก็ช่วยช่วยกัน แต่เล่นอย่างนี้จะรอดไหมอะ
ผมว่าเพื่อความปลอดภัยเนอะก็ อดได้ก็อด เอออด เอาอดใจหน่อย ปีหน้า
ชายหาดก็คนก็พาลูกเด็กเล็กแดงไปเดินแล้ว

อันนี้คือที่ที่บางแสนนะฮะ

เขาอาจจะมีการปิดถนนบางช่วงบางจุดอะไรอย่างนี้
นะครับแล้วก็ในมุมของทางโรงหนังเองก็ได้มีการเริ่มแบบพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อเริ่มเตรียมตัว
เพราะว่าแน่นอนคือเข้าสู่เฟสสามในการปลดล็อกก็คือคนเข้าไปดูหนังได้

ร้านทำผมเองนะฮะก็มีมาตรการเหมือนกันก่อนหน้านี้ก็คือมี ตัดผมไดสระอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
แต่ล่าสุดเนี่ยคือทำสีผมดัดผมได้แต่สอง ชั่วโมง เพราะฉะนั้นเนี่ยร้านบางร้านตัดผมบางร้านร้านทำผมบางร้านเขาบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้เลย สอง ชั่วโมงใช่ไหม
เพราะบางคนเนี่ยทำสีผมเนี่ยนะหรือว่าดัดผมด้วยเนี่ยมันเกินสองชั่วโมงอยู่แล้ว นะฮะอันนี้ก็ต้องดูกันต่อไป
ถ้ากัดสีแรงๆอย่างสีแดงสีอะไรเงี้ยคือเขาต้องต้องกัดให้ผมมันเป็นสีขาวก่อนแล้วค่อยย้อมไม่งั้นสีไม่ติดอย่างเงี้ยสองชั่วโมงไม่อยู่ไม่ได้หรือไม่
ง่ายนิดเดียวก็อย่าเพิ่งไปกัดสีได้ไหมเอาแค่ย้อมหงอกอย่างเดียวพอไหม หรือไงพอย้อมหงอกเนี่ยแค่แบบครึ่งชั่วโมงก็ได้แล้ว
แต่ทุกคนก็ไม่มีหงอกของคุณแม่ไง

ก็กลับมาสู่สภาพเดิม กลับสู่สภาพเดิม
ปิดร้านอีก การวัดอุณหภูมิอะไรอย่างเดียวมันไม่พอใช่ไหม

วัดดังที่อุทัยธานีครับ
ก็มีภาพวาดส้มหยุด
แล้วก็มีรูปของทางคุณแม่สีตางบัวทองเนี่ยนะฮะ

คือฮือฮามากฮะในโลกโซเชียลครับ
ที่ชื่อว่าคุณจรรณพัฒน์นะฮะ
ได้มีการโพสต์นะฮะเป็นภาพ

อีก สามสิบถึงห้าสิบ ปีข้างหน้ากลับมาย้อนดู
ทุกคนจะรู้ว่านี่คือยุคที่แม่สีตังปังมาก
ตำนานส้มหยุดวัดหนองเต่าหมู่ที่เจ็ด
บ้านหนองเต่าอุทัยธานีครับ แย่
ล่าสุดนะฮะคุณจรรพัฒน์แก้วอ่ำครับ
อายุ สามสิบ ปี เป็นผู้วาดภาพสิตางบัวทองเนี่ยแหละฮะบนผนังโบสถ์
เขาเปิดเผยนะครับว่าภาพนี้เนี่ยนะฮะ
เป็นภาพที่กลุ่มคนที่มารอรับเสด็จพระพุทธเจ้าตามพุทธประวัตินั้น
แล้วก็ได้มีการแอบซ่อนภาพของสีตางนะครับและผลส้มเอาไว้ด้วย
เพื่อเป็นการบ่งบอกว่าภาพนี้เนี่ยนะฮะอยู่ในยุคสมัยไหน
ซึ่งภาพดังกล่าวเนี่ยไม่ได้มีการลบหลู่หรือว่าบิดเบือนพุทธประวัติแต่อย่างใด
ส่วนตัวแล้วมีเจตนาที่ดีไม่มีในอื่นแอบแฝงนะครับ
ทางด้านนายสังวานพงจำปาอายุห้าสิบหกปีเป็นกรรมการวัดก็กล่าวนะครับว่า
อุโบสถนี้เป็นอุโบสถเก่าแก่อายุเกือบร้อยปี
ทรุดโทรมไปตามกาลเวลาได้ทำการบูรณะปฏิสังขรณ์ขึ้นมาใหม่นะครับ
ด้วยการบอกบุญจากทางพุทธศาสนิกชนเนี่ยในพื้นที่

แล้วก็ได้มีการจ้างช่างศิลป์เนี่ยนะฮะ มาวาดภาพพุทธประวัติทั้งสิบสามกันครับ
ส่วนภาพรายละเอียดต่างๆศิลปินผู้วาดจะเป็นผู้ลงรายละเอียด
ว่าจะต้องสอดแทรกอะไรเพิ่มเติมลงไปบ้าง
และภาพที่เป็นข่าวตนเองเนี่ยบอกตรงว่าไม่รู้จักนะ
มารู้ตอนที่เป็นข่าวดังพร้อมกับเจ้าอาวาสนี่แหละ
แต่เท่าที่ดูแล้วจากภาพก็ไม่ได้เสียหายอะไร

ก็จะเห็นแต่เพียงว่าเป็นภาพ
ที่มีพุทธศาสนิกชนนั้น
มาเฝ้ารอรับเสด็จองค์พระพุทธเจ้าเท่านั้นเอง

แต่ก็เข้าใจในมุมของคนที่วาด

ไปเขาเป็นจิตกรในการวาดเนี่ย
เขาก็อยากจะสอดแทรกอะไรบางสิ่งบางอย่างเข้าไป
แล้วสมมุติผ่านไปอีกร้อยปี

เอ๊ะนี่ภาพทำไม คนก็พูดถึงอ๋อ สิตางไง ก็จะจับ
เขาก็จะรู้เลยว่าภาพสีตังอยู่ในยุคปีนี้
คตเขาก็สามารถที่จะย้อนกลับมาดูได้ วัดร่อง

มีหมด บาง ที่มีโดเรมอนด้วยอาจารย์เฉลิม ชัยก็
โดเรมอนอะไรอย่างนี้ใช่เอาไว้

ผ่านอีกสักสองร้อยปีสามร้อยปีอะไรอย่างนี้

สมมุติว่าถ้าเกิด ถ้าเป็นแบบ อยู่สิพี่

ภาพนี้แปลกจังเลยเป็นผู้หญิงสั่งส้มอยู่

ทุกอย่างมันมีอินเทอร์เน็ตมันมีการบันทึก วัด คือ คือ

รุ่นหลานรุ่นเหรนรุ่นอะไรมาดูอีกที

ไม่อยากเชื่อเลยนะว่าเพียงแค่ตรงนี้

สะบัดต่อไม่รอแล้วนะ ชอบเต้นซัมบา

เห็นไหม อ่านี่นี่นี่ โชว์ตัวไปงาน

ถ่ายคลิปถ่ายรีวิววาดเก่ง

นางจะไปทำนมแล้วนะนางบอก
เพราะว่ามีงานจากบราซิล

ไม่ใช่นายต้องไปถ่ายโป๊เปื่อย

ฉันขำฉันขำนางอะ

เดี๋ยวช่วงหน้านะฮะสุดอึ้งขยะคลองลาดพร้าว

คุณเบาเท่าคุณเบาเท่านะฮะ
คุณเบาเท่าแฟนประจำแฟนตัวยงของเราในทวิตเตอร์

เห็นเขาชอบเบาเท่านี่ชอบคุณรถเมย์มาก
เบาเท่าแนะนำเปลี่ยนพี่มาได้ นะ อะ บ่าวเท่าส่ง มาล่าสุดนะฮะส่งมาล่าสุดนะครับ ก็ไม่เอา แม่

ภาพ สีตางชี้ส้ม ภาพสีตาง

นะฮะศิลปินยอมแก้ภาพแล้วนะฮะ
จากสิตังชี้ส้มหยุดเป็นพนมมือไหว้
หลังจากสำนักงานพระพุทธศาสนาเข้าตรวจสอบนะฮะ
เมื่อวันที่หนึ่งมิถุนายนปีหกสามครับเวลาบ่ายโมงครับ
วัน นี้อะค่ะ นายธรรมนันจุธาธนทรัพย์ครับ
นักวิชาการศาสนา ชำนาญการ
สำนักงานสำนักงานพระพุทธศาสนาพระพุทธศาสนานะฮะ
ขออนุญาตนะผมพูดลิ้นรัวไปหน่อย
ที่จังหวัดอุทัยธานีครับก็ลงพื้นที่นะฮะ
ไปตรวจวัดหนองเต่าหมู่ที่เจ็ดบ้านหนองเต่านะครับ
อำเภออุทัยเก่าจังหวัดอุทัยธานี

ที่คุณจรรณพัฒน์แก้วอ่ำอายุสามสิบปีซึ่งเป็นศิลปินเนี่ย
เป็นผู้วาดภาพกลุ่มเพศที่สามนะครับ
ได้วาดภาพสีตางบัวทองเจ้าของวลีสะบัดต่อไม่รอแล้วนะ
ซึ่งเป็นตำนานส้มหยุดที่โด่งดังในโลกโซเชียล

โดยขอให้ศิลปินนั้นแก้รูปของสีตาง
จากรูปที่กำลังชี้ส้ม
ให้หยุดเปลี่ยนเป็นภาพสิตางนั่งกราบไหว้พระพุทธเจ้าแทน
โดยให้เหตุผลว่าภาพของพระพุทธเจ้ากำลังลงมาจากสวรรค์
และมีเหล่าเทวดานางฟ้าและคนมานั่งรอเสด็จลงมาในวันเทโวโลหนะ
ในที่ผนังโบสถ์วัดหนองเต่าแห่งนี้
เป็นภาพหลักซึ่งแสดงคำสอนของพระพุทธเจ้า
จึงไม่น่าจะมีภาพหรือสิ่งแปลกปลอมเนี่ยมาแอบแฝงอยู่ในนั้น
ซึ่งภาพสีตางชี้ส้มนั้นมาอยู่ในภาพนี้
เป็นการไม่เหมาะสมอย่างยิ่ง
เนื่องจากภาพพระพุทธเจ้านั้นเป็นภาพอีกภาพหนึ่ง
ที่มีความสำคัญทางพุทธศาสนา
โดยภาพจิตกรฝาผนังโบสถ์แห่งนี้
ทางนายธรรมนันเนี่ยนะฮะได้ชมว่า
นับเป็นภาพวาดที่สวยงามตระการตาเป็นอย่างมาก
รวมถึงภาพวาดพระพุทธเจ้ากำลังลงมาจากสวรรค์
ที่คุณจรันตพัฒน์เนี่ยนะฮะศิลปินผู้วาดภาพเนี่ยก็สวยสง่า
แต่มีอยู่อย่างเดียวที่มาสะดุดตาก็คือภาพของสีตางบัวทอง

เพราะถือว่าการลงมาโปรดสัตว์ของพระพุทธเจ้านั้น

ไม่ควรที่จะมีเน็ตไอดอลหรืออะไรมาแอบแฝงอยู่
จึงขอให้แก้ภาพสีตางเนี่ยนะฮะชี้ส้มหยุด โอ้
มาเป็นกำลังไหว้พระพุทธเจ้าแทน
นี่นะครับ คุณจรัญพัฒน์นะฮะซึ่งเป็นศิลปินผู้วาดภาพ โดเรมอนไม่เป็นไรอะ
เหล่าบรรดาศิลปินที่วาดภาพอีกสองคนนั้น
ก็ต่างบอกว่ายอมรับแล้วก็จะแก้ภาพ
ตามที่ทางสำนักงานพระพุทธศาสนานั้น

จากสีตางชี้ส้มหยุดเป็นไหว้น้อมรับพระพุทธเจ้า
และจะแก้ไขให้แล้วเสร็จในวันนี้
นี่นะ อ่าอันนี้ขอบคุณ ก็ลบออก สีรองพื้นใหม่เอามือ ก็แค่ลบมือตรงนี้ออกแล้ว
บ่าวเท่าด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้อง
เวลาที่เราอ่านข่าวไปแล้วยังไม่มีการอัปเดต
เขาจะอัปเดตบอกเรามาอันนี้เป็นการแชร์นะ
คนอื่นที่เสพข้อมูลข่าวก่อนหน้านี้ไปจะได้รับทราบกันทันท่วงที
ค่ะนะเพราะตอนนี้เพราะตอนนี้ข่าวเร็วมาก
เนี่ยนะฮะเพราะ ฉะนั้นเนี่ย เปลี่ยนละแป๊บเดียวเอง มีคุณสารแหน่แช่แว็บ นี่ ภายในวัน เดียวนะเนี่ย
บอกว่าสารแหน่ไม่ตั้งชื่อวัดส้มหยุดไปเลยละจ๊ะนี่
นี่นะฮะ อ๋อก็นี่ไงอันนี้คือเหล่าเทวดาถูกไหมคะ ไม่ใช่ไม่ใช่มาเฝ้าไง
เขาบอกว่า ถ้าใส่มงกุฎนะเทวดา ข้างนั้นเป็นชาวบ้าน ใช่ค่ะ
ซึ่งกลุ่มนี้คือกลุ่มเน็ตไอดอลถูกไหมฮะ อ่านี่คือเขาบอกมานะน้องคนนี้
เขาบอกเลยบอกว่ามันจะเป็นการเสื่อมหมดนะฮะ
เนี่ยคือผนังโบสถ์เนี่ยสีตางเนี่ยคนละยุคกับพระพุทธเจ้าเนี่ย
ควรจะมาไว้อันนี้คือทางคุณสารแนแช่แวบแกก็บอกมา
อันนี้ก็เป็นอีกมุมมองหนึ่งที่แกบอกมานะฮะ
คุณมิวมิวก็ส่งมาเหมือนกันเลย
เรื่องเปลี่ยน อ่าเรื่องเปลี่ยนนะฮะคดีพลิกเรียบร้อยแล้วนะครับ นะคะ
เนี่ยนะฮะ ส่วนคุณบุญตาหลวงหลวงภูมินะคะ
ฝากบอกรักคุณหนุ่มหน่อยค่ะรักรักมานานแล้ว อุ้ยขอบคุณมากครับ
บุญตาหลวงภูมิ อ่า แต่งงานแล้วก็รัก อ่าก็คือรถแฟนแฟนขับรถเมย์
บอกแต่งงานจะไม่ยอมดูแล้วอะ ไม่เอาสิดูสิ คุณคุณเรื่องนี้
บลูจะไม่เขาเขาบอกว่าอะไรนะงั้นต้องเปลี่ยนจากส้มหยุด
เป็นสีตังไหว้ส้มหยุดอ่าเมืองพุทธมีอะไรพุทธบ้างคะ
เมืองนี้พูดแค่ชื่อหรือเปล่าอันนี้คือคุณอีรัตอะไรอะไรสักอย่างเนี้ย
ส่งมาเนี่ยนะครับค่ะก็อ่าก็เปลี่ยนหลายคนบอกนะฮะ
ลงความเห็นว่าแก้ไขเนี่ย ดีแล้ว นะครับแก้ไขดีแล้ว อ่า อะ แต่
เป็นแกลเลอรี่ส่วนตัวก็ได้นะแม่เนาะ ได้สิอย่างนั้น น่าจะได้ มีมีอยู่
ไปวาดมันก็มีก็ไปวาดกันสิวาดไปแต่อีกภาพหนึ่งที่คน
ชาวเน็ตอาจจะเห็นว่าเออเหมาะสม

เป็นภาพคุณม้ากำลังแบกรถทัวร์อยู่

ไม่ลงสินั่นทัวร์ขึ้นบ้า
ชาวเน็ตอาจจะอุ๊ยภาพนี้เหมาะ

ฉันมีอยู่ตรงผนังโบสถ์เรียบร้อยแล้วจ้ะ

ทัวร์ลงไปดูภาพคุณแม่ไงต่อไป
เป็นโบสถ์อยู่ที่นี่ไง

แต่แล้วมีคุณนิดอรพันธ์ด้วย
คนที่ไปสร้างโบสถ์นี้ไว้ทั้งหมด ที่บุรี

แม่กลาง ด้วยมั้ง เธอไปมาป่ะ จ้ะนี่ตั้งแต่เรา

แต่นี่การที่เราอยู่ในยุคช่วงโควิด
แล้วเราสั่งอาหารมาทานเกิดขยะเยอะนะ

เพราะเราจะไม่กินอาหารร่วมกับใครหรือกินนอกบ้านนี่ก็คือ
ในกองถ่ายอย่างนี้จะเป็นถาดหลุมแล้วก็เป็นข้าวกล่อง
แล้วก็ในในร้านกาแฟก็ไม่ให้เอาแก้วส่วนตัวไปแล้ว

เออก็ปรากฏขยะเยอะขึ้น

ที่พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองคือ
น่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่มันขยำเยอะขึ้นแหละ
ผู้ว่ากรุงเทพเนี่ยโพสต์ภาพขยะบางส่วนนะ

ใต้ทางด่วนถนนประดิษฐ์มนุธรรม
บางวันเจ้าหน้าที่นะคะต้องโกยจากจุดนี้จุดเดียวเนี่ยนะคะ

โดยระบุว่าบริเวณดังกล่าวเป็นจุดที่เจ้าหน้าที่เฝ้าระวังเป็นพิเศษ
เพราะห่างไปแค่หนึ่งกิโลเมตรเศษเนี่ยจะเป็นสถานีสูบน้ำ
และเป็นอุโมงระบายน้ำพระรามพระรามเก้า
ซึ่งทำหน้าที่เร่งระบายน้ำในคลองลาดพร้าวและคลองแสนแสบ
ที่มีระดับน้ำสูงให้ออกไปสู่แม่น้ำเจ้าพญาได้เร็วขึ้น

แล้วก็จะทำให้พื้นที่ในกรุงเทพหลายพื้นที่เกิดน้ำท่วมสูงได้
ก็ไม่เฉพาะบริเวณใต้ทางด่วนเท่านั้นที่มีขยะจำนวนมาก
มีจุดอื่นที่กรทมทำแนวดักขยะไว้เป็นระยะ
ก็พบปัญหาเดียวกันที่คลองลาดพร้าวจัดเก็บได้สามคันรถ
ชุมชนลาดพร้าว สี่สิบห้า ถึงสะพานประชาอุทิศเก็บหลายลำเรือ
ส่วนข้อสงสัยว่าทำไมกทมถึงไม่ติดกล้องวงจรปิด

ผู้ว่ากล่าวว่าคลองลาดพร้าวมีความยาวถึง ยี่สิบ กิโลเมตร
แต่คลองทุกสายในกรุงเทพรวมๆกันแล้วมีความยาวเท่าไหร่รู้ไหมคะ
กิโลเมตรเราไม่สามารถจะใช้เงินจำนวนมหาศาล

ต้องขอความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนเป็นหูเป็นตา
ร่วมกันรักษาความสะอาดไม่ทิ้งขยะลงถนน

แล้วก็ครูครองเนี่ยขอให้อย่าทิ้งเลย
แล้วก็มันขยะท่วมแล้วก็น้ำเนี่ยจะท่วมขังโอ้โห

คุณหนุ่มมีโซฟาแบบยาวที่นั่งสี่คนทิ้งลงคลอง

ลงคลองเลยเขาโกยกันขึ้นมาเนี่ย

เห็นคนที่ทิ้งนะคะอันนี้แจ้งได้อันนี้ผิดนะคะ
เราไม่มีสิทธิ์ทำอย่างนี้นะมันเป็น
นี่มันคือเรื่องสาธารณะนะบอกบอกกันบอกกันใครที่ทิ้งอย่างนี้เนี่ยดูดิ จริงในคลองแสนแสบซึ่งดิฉันบ้าน
มองเห็นคลองแสนแสบทุกวันเช้าเช้าเอาแล้วก็ต้องมาเก็บขยะ
มีเรือมาเก็บขยะซึ่งก็แบบ ทิ้งทำไมอะอย่าทิ้ง

แล้วเดี๋ยวพอเวลาฝนตกหนักขึ้นมาแล้ว
ก็น้ำท่วมก็โวยวายอีก

ในกรุงเทพตอนนี้ ร้อยบ้านเป็น สิบสองล้าน

ทุกอย่างนะเราร่วมมือกันได้นะ

ทำเสียง อ่อน เสียงอ่อนอ้อนวอนมากเลยนานๆได้ยินที ไม่ สามารถที่จะ

อยู่ริมคลองที่ฉันเห็นเลยฉันเศร้าตลอดเวลา

มาเรื่องแบบแฟชั่นกันบ้างดีกว่า

แฟชั่นเนี่ยนะถ้าดิฉันจะพูดกันไปเนี่ย
เป็นเรื่องของมันบางทีเนี่ยอาจจะแบบว่า

อาจจะเป็นเขาเรียกว่า
แบบเวลาพวกผู้ใหญ่เขาออกงาน แต่เนี้ยพอเวลาเป็นเห็นไหมดูดิ
เหมือนไหม ประมาณว่า นี่ โทนสีนี้เลยนะ
สวยแต่จริงเนี่ยพอคุณเห็นอย่างนี้นะ

อันนี้คือในในในไทยเขาเรียกเป็นชุดอะไรพี่อันเนี้ยแบบเนี้ย

เธอเข้าใจคำนี้ไหมแค่นั้นเอง
เออมันคล้ายกับเสื้อสมัย

หาจริง ฉันให้ดูเดี๋ยวฉันให้ดู มีแบบว่า

ดูละครพี่คิง อะ มีสิทธิ์ นี่ เออ เนี่ยคุณเหมียวให้ดูเนี่ย เนี่ยคุณแอนจี้ อะดูดูดูที่มือพี่เหมียว

นี่ ถ้าคิด เป็นเงินไทยนะก็ก็ไม่น่าจะ แพง

เล่นละครกันขาบิดเป็นเลขแปดยังไม่ได้
ไม่ของแบบนี้นะตอนนั้นน่ะ

อีเซมิยาเกะมา มา

ก็ไปเอาผ้าลายจกอะ

ไปทำเป็นเสื้อ ไปทำเป็นลายจ้า

พอเขาทำเป็นลายบนผ้าที่อัดพลีตน่ะ

คูณเท่าไหร่สามสิบเท่าไหร่ สามสิบถ้วน สามสิบแล้วกันสามสิบ

วาเลนติโน่ก็เอาผ้าไทยไปทำ

มันมีตาก็เหมือนเอาถุงปุ๋ยเราถุง

พอเดินสีมันโทนนี้พอดี แต่ถ้าเกิดเป็นสีอื่นแบบสีพาสเทลมันก็จะแบบ
ชอบทำอะไรเป็นวินเทจ

นั้นเนี่ยเขาคงไปศึกษาเธอเข้าใจคำนี้ไหมว่า

ดังนั้นเนี่ยออกมามันก็จะเป็นอย่างนี้หมดเลย
แต่จริงเนี่ยด้านหลังนี่โป๊นะ

เห็นแผ่นหลังทั้งหมดเลยนะ

ใช่ อย่างเท่ โชว์แผ่นหลัง

สุดปฏิหารชาวบ้านตามเสียงร้องปริศนา
ปรากฏว่าไปเจอว่าเป็นทารกคนหนึ่งเนี่ยถูกฝังทั้งเป็นนะครับ
แต่เรื่องนี้ไม่ได้เกิดขึ้นในเมืองไทย

มิลเลอร์ได้รายงานถึงบริหารของเด็กทารก
แรกเกิดที่ถูกฝังอยู่ในดิน
แต่ว่ากลับรอดชีวิตออกมาได้นะครับ

เกิดขึ้นที่ประเทศอินเดีย
การช่วยเหลือเด็กทารกในครั้งนี้นะครับ
เกิดขึ้นด้วยความบังเอิญเหลือเกิน
ชาวบ้านเนี่ยไปได้ยินเสียงเด็กทารกร้องในระแวกใกล้
ก็เลยพากันตามไปที่เสียงร้อง
ปรากฏว่าไปพบขาเด็กเนี่ยนะฮะ

ปรากฏว่าพบว่าเด็กเนี่ยยังไม่ตายนะครับ
ก็เลยรีบนำเด็กนั้นส่งโรงพยาบาลฮะ

เบื้องต้นเองทางแพทย์นี่เห็นไหมครับคุณผู้ชม

ก็แจ้งว่าทารกน้อยนั้น

ทำให้อุดตันทางเดินหายใจ

สาธุโอ้ยน่ากลัวมาก
คือดินเข้าไปอุดจมูกอุดปาก

ขายังสั้นอยู่เลยอะ

เนี่ยน่าสงสารนางอะ ธรรโมสังโครอแล้ว น่ากลัว
มากกลัวมาก มีชีวิตต่อไปดีๆนะ

เอ้าพักสักครู่หนึ่งช่วงหน้า

ทาทาโพสต์โพสต์คลิปกับพี่หมอ

คุณก๊อตจิบอกเข้ามาบอกว่าคุณหนุ่มคะไทยเดิมนั่นมันเพลงค่ะ

คุณแว่นใหญ่ถามว่าคุณม้ามีแพลนจะแต่งงานไหม

แต่ดิฉันไม่คิดจะแต่งงานหรอกนะกลัว
เรื่องนี้บลูจะไม่ห้งฝนตกนะคะ

อะไรเนี่ยฝน ตกนะ คะที่นั่นตกไหมเขาถาม ว่าที่เนี่ยฝนตกไหม ชื่อเขาชื่ออ๋อ
ตอนตอนบ่ายตอนสี่โมงตก

ชาคือผมเกริ่นให้ก่อน

มี นักร้องลูกหนึ่ง

หลังจากนั้นเนี่ยนะฮะก็มีคนประเมินกันว่า
หลังจากและคนอื่นทั่วไป อ๋อค่ะ

รออ่านข่าว ฉันรำคาญคนมันสารแหน่
เอาสิเอาให้จบไหนมึงจะสาก็สาให้มันจบไปเลย

ชอบนี่เราอะโอ้โหเรื่องแบบนี้นะ

ล่าสุดก็มีข่าวในรายการโหนกระแสหลุดออกไป
เห็นไหมคะคุณนิดอรพันธ์ค่ะ

คุณหยีเลยเล่นอย่างนี้คุณปานี่สินเลยละกัน
มีของข่าวใส่ไข่เนี่ยนะฮะ
ก็มีทีมพิธีกรบางคน

เป็นข่าวดังกันออกไปเยอะแยะมากมายนะครับว่า
มีเรื่องของมือที่สามมาเกี่ยวข้อง
เลิกแล้ว แล้วก็เลิกกันแล้วแยกย้ายกันคุณหมอ

ล่าสุดเขามีรูปถ่ายคู่กันออกมา

ดูคลิปก่อน ดูคลิปดีกว่าเออโถ
ดูคลิปก่อน น่ารักจะตาย
รู้สึกจะแบบว่าย่างแกะนะ
ตอนนี้ขายแกะนะฮะ

เก็บขวดย่างแก

มึงรู้เยอะนะ อ่านข่าว ตามข่าวนะบอกว่ามีการ เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดต่างๆนานาหลุดออกมาเยอะแยะมากมาย
ทำเทิมอะไรนะ อ่าเรื่องของอ่า
เรื่องของสาวหล่ออะไรอย่างเงี้ยนะฮะคุณม้าเชิญครับ

ไม่ฉันอ่านได้และฉันก็ไม่ต้องดูด้วยเออ

ทำงานให้กับไทยรัฐนิดอรพันธ์คุณหยีคุณปณิสินไม่จำเป็น

วัดไหนอยากได้ภาพพี่ม้าแบกรถทัวร์นะคะ
ติดต่อทางหนูนะคะหนูที่

เนี่ยนะคะเพราะว่าเรื่องของครอบครัว

คือคุณชื่อหมอกับทาทาเนี่ย

อันหนึ่งเกิดขึ้นเป็นโครง
ธุรกิจ เหรอคะ ซึ่งอาจจะเป็นเรื่องของธุรกิจเลยทีเดียวดังนั้นแน่นอนนะคะมันก็จำเป็นที่จะต้องให้เห็นภาพครอบครัวอันสวยงามแล้วก็อบอุ่น อืม
อันนี้เป็นสิ่งที่ถูกต้องมากนะฮะแล้วก็การทำธุรกิจเนี่ยคุณจะแบบว่าทำเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวแล้วจะมาแตกแยกอย่างนี้
มันก็ไม่ได้ถูกไหมล่ะดังนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่ามันก็มันก็ไม่แตกแยกก็เป็นสิ่งที่ถูกต้อง
คือเอาก่อนเดี๋ยวก่อนนะพี่พูดอย่างนี้มันเหมือนแบบมี เหมือน รับลมคมใน เหมือนแบบ มีอะไรเหรอ คะ รับลมคมในอะไรฮะ
ก็นี่ไงก็คือเรื่องราวมันก็คือแค่นี้แหละ
ก็ดีแล้วไงที่แบบว่า
คุณกำลังบนคือเป็นหน้าม่านเหรอฮะ
น้ำมัน

หน้าม่านกับหลังม่านมันไม่เหมือนกันเหรอครับหรือไง

ทุกอย่างนี่คือแต่คุณพูดมา แบบนี้มันสื่อไปถึงอย่างนั้น

เพราะว่าเขากำลังที่จะทำโครงการดีเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัว
อ้าวแล้วไม่ดีเหรอ ก็ดีแล้ว คุณเข้าใจไหมไม่งั้นเนี่ยเหมือนอย่างสมัยก่อนเนี่ย ครอบครัวที่ไม่เลิกกันดีแล้ว
โตโน่เนี่ยเขาก็มีภรรยาใช่ไหม
แล้วเขาไม่ใช่เขาก็เป็นโสดใช่ป่ะ
พอเขาเป็นโสดเนี่ยเขาก็มีโฆษณาเกี่ยวกับบ้านคนโสดใช่ไหม
แล้วอยู่มาเนี่ยไปแต่งงานกับแม่แตงโมเมื่อก่อน
เขาปลดโตโน่ออกเลยนะสินค้านั้นน่ะ
เราก็ไม่ต้องทำอย่างนั้นใช่ไหมอันนี้เขาก็ถูกต้องแล้ว
เขาก็ไม่ได้เลิกกันก็เป็นสิ่งที่ดีจะตายเราก็ดีใจด้วย

เข้าใจไหม โอ้โห

เอ้าแฟนคุณทาทาอย่างนั้นไม่ใช่คุณเปรมนะครับ
ไหน คุณเปม

เปรมนั่นชาติที่แล้วก็เลิกไป โอ้โห
เขาแต่งงานเขามีลูกโตจนจะบวชอยู่แล้ว

ชื่อ เออ แล้ว ลูก นี่นี่
ส่วนนี้ไปดูรูปของมายูนะฮะ
มีชาวโซเชียลไปเจอว่าลูกมายูอะหน้าเหมือนดารา คนนี้ตอนเด็ก เดะเลยอะคุณแยกออกไปเนี่ยถ่ายซิ เชียร์ที่คำพร เออ หน้าเหมือนใครอะพี่หนุ่มอะหน้า อะ เชียร์เหรอ อ๋ออ๋อใช่ เชียร์เขาเคยบอก
ผม น้องเชียร์เนี่ยเคยบอกผมเลยว่ามีคนบอกว่าตอนเด็กๆหน้าเขาเหมือนมายู เออเออ เหมือนมากอะคือคือไม่เหมือนเชียร์คือนึกเชียร์โตแล้วไม่เหมือนอย่างเงี้ยใช่ไหมใช่ เฮ้ยเหมือนมากเลยหนุ่ม เออ ดีแล้ว ต้องสวย
แน่เลยโต ขึ้น พ่อ เชียร์ เอานะ มันเกเรพ่อมัน ทำ ใช่พ่อมันทำเอาไว้เยอะไง เหรอ แต่มา ยูมัน เกเรมากนะตอนนี้ เหมือนมากเลยอะ ฟ้าส่ง มาเพื่อปราบพ่อ น่ารักอะ เออ แล้วทำผมทรงนี้พอดีเลยเออเอา ไหมหายอีกหาย อีก อะทัวร์ลงไหมเออแต่คล้ายนะ คล้ายเหมือน กันนะอ้าว โอ เคนะครับก็ นะ ทัวร์ลงนะฮะมีน้องคนหนึ่งส่งมารถทัวร์ผ่านรายการหรือเปล่าวันนี้ เดี๋ยวคุณ มาเรียบร้อย สวัสดีครับ พรุ่งนี้คุณมาดำมานะ ลากัน ลากันดีกว่า ทก ลงอะไรเราทุ เรศ ค่ะลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ